ก็เลยนำเสนอเกี่ยวกับอุบัติเหตุกันเยอะสักนิดหนึ่ง
นะคะเป็นอุบัติเหตุที่หนุ่มช่างเป็นเจ้าหน้าที่ของ

ตัวเองก็เข้าไปชนกลางลำรถเทลเลอร์อย่างจังนะคะ
แล้วก็เสียชีวิตอยู่ที่กลางรถเลยค่ะ
สภาพของผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์
ชนกับรถเทรลเลอร์บริเวณทางหลวงแผ่นดิน
หมายเลข สี่ศูนย์สี่ห้า สายบังรักควนขัน

เจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบท่ามกลางไทยมุงนะคะ
ทราบชื่อผู้ตายคือนายสุพศกังแฮอายุสี่สิบเอ็ดปี
จากการสอบสวนเบื้องต้นทราบว่าผู้ตายประกอบอาชีพ
เป็นพนักงานจ้างสังกัดอบจตรัง
ในตำแหน่งผู้ช่วยช่างสำรวจ

ขี่รถจักรยานยนต์ออกจากที่ทำงาน
เพื่อเดินทางไปธุระในเขตอำเภอเมืองตรัง
ช่วงก่อนเกิดเหตุกำลังจะกลับบ้าน
อยู่ห่างจากจุดที่ไปทำธุระประมาณสามสิบกิโลเมตร
ทีนี้ขี่รถจักรยานยนต์มาด้วยความเร็วสูงนะคะ
ถึงที่เกิดเหตุเป็นจุดกลับรถ
ถูกรถเทรลเลอร์คู่กรณี
เลี้ยวตัดหน้าในระยะประชันชิด
ทำให้พุ่งชนเข้าอย่างจังเป็นเหตุให้เสียชีวิตค่ะ
จุดกลับรถจุดไหนที่ไม่มีแสงสว่างที่เพียงพอ
มักจะเกิดอุบัติเหตุแล้วก็มีข่าวนำเสนออยู่ตลอดนะคะ
ไปดูอีกเหตุหนึ่งนะฮะเกิดขึ้นที่ถนนรังสิตปฐุมธานี
่งหน้าเข้าปฐุมธานีตำบลบ้านกลางอำเภอเมืองปฐุมธานี
ก็จะเห็นสภาพรถเก๋งดูสิคุณ
ชนเสาไฟฟ้าและเหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งราย

บ้านกลางหน้าโรงพยาบาลกรุงสยาม

เจ้าหน้าที่มูลที่ร่วมกระตันยูต้องใช้รถลาก
เพื่อดึงตัวรถออกจากเสาไฟฟ้า
และนำร่างผู้เสียชีวิตออกมาจากซากรถ

นายวินัยสุพรอายุห้าสิบหกปี
เป็นช่างไฟฟ้าโรงงานอุตสาหกรรม
ก็ได้เดินทางกลับจากการกินเลี้ยงส่งท้ายปีของที่ทำงาน
แต่มาเกิดอุบัติเหตุดังกล่าวขึ้นระหว่างทางกลับบ้านนะครับ

ปฏิเหตุเกิดขึ้นที่ปฐุมธานีเหมือนกันนะคะ
เป็นสภาพเนี่ยค่ะรถยนต์ฟอร์จูเนอร์
พลิกตะแคงอยู่ที่กลางถนนพะหนโยธินค่ะ

พบคนขับทราบชื่อคือนายพงเทพบุญสุข
อายุสี่สิบเจ็ดปียืนรอเจ้าหน้าที่เลยนะคะ
แล้วก็บอกว่าตัวเองขับรถมาจากกรุงเทพ
กำลังจะกลับบ้านอยู่ที่คลองหลวง

ทีนี้พอมาถึงจุดเกิดเหตุวูบค่ะหลับใน
และรถก็ได้เสียหลัก
เหินข้ามร่องกลางระหว่างช่องทางด่วน
กับช่องทางคู่ขนานพลิกคว่ำ

แล้วก็พยายามออกมาจากรถได้ด้วยตัวเองค่ะ
ปฐุมธานีนี่หลายเหตุหน่อยนะฮะ
นี่ก็เหตุที่ปฐุมธานีเหมือนกัน
ผู้บาดเจ็บออกจากรถนำส่งโรงพยาบาล
หลังเหตุรถเก๋งชนท้ายรถกระบะ

ขาเข้าช่องทางด่วนตำบลคลองหนึ่งอำเภอคลองหลวง
จังหวัดปฐุมธานีนะครับโดยผู้บาดเจ็บเป็นคนขับรถเก๋ง
คาดว่าขับรถมาด้วยความเร็วจึงพุ่งชนท้ายรถกระบะ
บรรทุกน้ำดื่มคู่กรณีรายละเอียดนั้นตำรวจจะได้สอบสวน
หาสาเหตุกันต่อไปนะครับ ค่ะ ส่วนที่นครราชสีมานะครับ
เป็นอุบัติเหตุรถเก๋งเสียหลักชนกำแพงรั้วบ้าน
มีคนบาดเจ็บอาการสาหัสติดอยู่ในรถค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ถนนสายพิมายชุมพวงในอำเภอพิมาย
เจ้าหน้าที่เข้าช่วยเหลือแล้วก็นำตัวผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ
ส่งโรงพยาบาลนะคะทราบว่าผู้บาดเจ็บเนี่ย
ขับรถมาจากบ้านคนเดียวมุ่งหน้าเข้าในตัวเมืองพิมาย
เพื่อที่จะไปฉลองวันคริสต์มัสแต่ว่าคงจะขับมาด้วยความเร็วสูง
เพื่อนเขาเล่าให้ฟังแบบนี้ทีนี้พอมาถึงจุดเกิดเหตุ
รถเกิดเสียหลักออกข้างทางเป็นเหตุให้รถเนี่ย
พุ่งชนกับเสาไฟฟ้าและกำแพงรั้วบ้านข้างทางค่ะ ครับ